ฉบับแรกของสโมสรนะครับก็คือ
จะยังไม่ให้ลงสนามอย่างไม่มีกำหนดก่อนที่คดีจะสิ้นสุดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ
กรณีที่วรวุสุขุนาเมาแล้วขับแล้วก็ไปชนคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ซึ่งนายวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรชมบุรี
เป็นผู้ออกแถลงการเพิ่มเติมในฉบับนี้ด้วยตัวเองว่า
จากการที่สโมสรนั้นได้มีการออกบทลงโทษในฉบับแรกนะครับ
บอกว่าจะไม่ส่งวรวุฒิลงสนามในไทยลีกจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
แล้วก็ได้รับโทษตามกฎหมายสุดท้ายนะครับมีมติใหม่ออกมานะครับ
ก็คือจะยกเลิกสัญญาในทันทีครับซึ่งชมบุรีก็เน้นย้ำนะครับ
ภาพลักษณ์ของสโมสรคือส่งเสริมการเล่นกีฬาแล้วก็แน่นอนต้อง เมาแล้วนะครับ
ไม่ขับนะครับคือตัวอย่างของเยาวชนจริงจริงเนี่ย
ก็แน่นอนนะครับเป็นนักกีฬาอาชีพต้องเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วยนะครับ
ก็ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดนะครับ
แล้วก็ให้ความร่วมมือต่อเจ้าที่ตำรวจและนำตัวนะครับ
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแน่นอนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมครับ
ส่วนนายศาสิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมก็แสดงความรับผิดชอบนะครับ
ลาออกจากตำแหน่งและยอมรับว่าตัวเขากับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วไปนั่งเล่นด้วยนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุของวรวุฒิตอนตีสี่
หนีจากที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ
เพียงให้ออกมาห่างกลัวญาติผู้ตายเนี่ยทำร้ายครับ
ไปกับเหลิมสองสองคนในช่วงตอนหัวค่ำก่อน

พอประมาณเที่ยงคืนกว่าๆทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับ
แล้วก็เหตุมันเกิดประมาณตีสี่ครับ
เพราะว่าผมก็เหลิมกลับมานอนกันที่บ้าน

ผมก็เหลิมเลยออกไปดูน้อง
ก็เลยไปช่วยน้องไปดูว่าแบบน้องมันคงตกใจอะไรอย่างนี้
ผมกระเหลือมตามไปตอนตีสี่นิดๆจริงๆนะครับแล้วก็แบบ
ไม่ได้เหมือนแบบเราไปนั่งกันอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลย

แล้วก็ที่บอกว่าเหลิมตั้งใจจะพาคนคนคนขับรถหนี

ของทางญาติพี่น้องของคนที่เสียชีวิต
กลัวจะมาทำร้ายกลัวแบบโมโหอะไรอย่างนี้
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จะมาทำร้าย
จากนั้นนะครับไปดูบรรยากาศนี้กันหน่อยครับ

และมีการมอบเงินช่วยค่าทำศพไป หนึ่งแสนบาท
แล้วก็เข้าไปดูแลนะครับ
ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บ

คุณวิทยาก็บอกว่าสนิทสนมกับครอบครัวนี้มานาน
มีความเสียใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ

แล้วก็ดูแลทางฝั่งของสุประโชคสารชาติอยู่ด้วย

บอกว่ายกตัวอย่างนักเตะของกระบะโอซาก้า
ดื่มนะครับกินจบตีสามนะครับ
แต่ตื่นเช้ามาดันขับรถเพื่อไปซ้อม

แล้วก็ถูกยกเลิกสัญญาทันทีนะครับ
ต้องไม่ผิดกฎหมายและต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ

รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีประสบปฏิเหตุนะครับ
บนถนนเกษมราชก่อนถึงแยกกรมศุลกากรระหว่าง
ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเดินทางไปซ้อมอาการท่าเรือ
โดยอาสาสมัครให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
การท่าเรือเนี่ยอยู่อันดับหกในศึกไทยลีก
วันอาทิตย์นี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาครับ